แต่ที่แน่ภาคใต้ตอนนี้อ่วมแบบนี้ทุกปีเลยจริง
ตอนนี้ทั้งชุมพรทั้งประจวบคิริคันตอนนี้ถือว่าค่อนข้างสาหัส
ใช่ทีนี้ก็กลัวไงว่าสถานการณ์น้ำมันจะหนักเหมือนช่วงมกราปีหกศูนย์ไหม

คือก็ไม่อยากให้เป็นแต่จริงต้องบอกคาดการณ์ไม่ได้จริงนะคะ

คุณผู้ชมพาไปดูที่ภาคใต้ของเราก่อนละกัน
เพราะว่าชุมพรตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์เหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยด้วยนะคะ
มีผู้สูญหายและมีผู้เสียชีวิตแล้วด้วย
นี่เป็นสภาพน้ำท่วมพื้นที่บริเวณถนนเอเชีย สี่สิบเอ็ด ค่ะ
หลักกิโลเมตรที่ สามถึงห้า จากสี่แยกปฐมพรในตำบลขุนกระทิง อำเภอเมืองชุมพร
ไปที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
น้ำเนี่ยท่วมถนนสูงมากกว่าห้าสิบเซนติเมตรแล้ว
รถเก๋งก็ดีรถกระบะก็ดีสัญจรไม่ได้เลยค่ะ
โดยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชุมพร

เพราะว่าฝนยังตกหนักเป็นช่วงในหลายพื้นที่
และยังมีน้ำป่าที่ไหลหลากมาจากเทือกเขากระบุรี
เขตติดต่อกับจังหวัดระนองแล้วก็เทือกเขาตะนาวศรี
เขตติดต่อกับอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีริคันอีก
ไหลบ่ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อนเลย
ตอนนี้ถ้าให้สรุปนะคะน้ำเนี่ยท่วมไปทั้งหมดเจ็ดอำเภอ
ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน
มีถนนเสียหายแล้ว สี่สิบเก้า สายอ่างเก็บน้ำอีก สอง แห่ง
พื้นที่การเกษตรกว่า หนึ่งพัน ไร่
มีชาวบ้านสูญหายไปหนึ่งรายแล้วนะคะ
และมีชาวบ้านจมน้ำเสียชีวิตอีกหนึ่งราย

แต่เคราะห์ดีนะคะที่ลูกเรือห้าคนได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย
ส่วนบนถนนเพชรกะเสมช่วงหลักกิโลเมตรที่สามแปด
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีริคัน
ตั้งแต่หน้าปั๊มปตทถึงสะพานวังยาว
มวลน้ำจากคลองบางสะพานไหลเข้าท่วมพื้นถนน
ระดับความสูงหนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่งแล้วค่ะ
แล้วก็ท่วมยาวแบบนี้เป็นระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ในพื้นที่ฝนก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่อง

สามสิบอ่างเก็บน้ำคลองลอยแล้วก็อ่างเก็บน้ำวังน้ำเขียว
ก็ยังคงสูงกว่าสปิลเวย์ด้วยนะคะ
ประจวบคีรีขันธ์ก็มีน้ำท่วมผิวการจราจรบริเวณตัว
โดยเฉพาะหน้าหน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวง
ทัพสแก่ค่ะทำให้รถที่สัญจรไปมานั้น
ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น
จากฝั่งตะวันตกไปยังฝั่งตะวันออกนั้น

และมีปริมาณน้ำมหาศาลนะคะ
ท่วมจุดกลับรถลอดใต้สะพานทุกจุด

สูงเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้บ้านเรือนที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำนั้นไหลเข้าบ้านเรือนสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรเลยนะคะ